คู่กัดสะบัดข่าว

ใช่ครับเหมือนเดิมนะวันนี้
ใครที่อยากได้หูฟังเบสดีแบบนี้
ง่ายคุณผู้ชมครับเพียงแค่ส่งไลน์เข้ามา
แล้วตอบคำถามว่าคุณชอบดูข่าวแบบไหน
ในรายการคู่กัดสะบัดข่าวและเพราะอะไร

อ่าอยากได้เหตุผลโดนเด็ดเนอะ
ดูเราสามคนเนี่ยชอบอะไรข่าวแบบไหน

ทุกความเห็นของคุณผู้ชมมีประโยชน์มากเลย

นี่ล่าสุดเห็นส่งมาบอกชอบดูชอบดูข่าว

ติดตามพวกเราสามคนตลอดเลย
คุณแจ๊กกะลีนเรือนขวัญแล้วก็คุณเชอรี่

คุณอิงฟ้าเขาเพิ่งมาก่อนหน้ารายการเรานี่เอง อ๋อ
คือส่งข้อความเลื้อยมาถึงเราเลยทีเดียว
ก็ส่งกันมาได้เราจะอ่านรวมไปถึงเดี๋ยว

พรุ่งนี้จะได้ดูแล้วนะว่าผู้โชคดีเป็นใครนะครับ
ส่วนวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเราก็เยอะจริง
อย่างแรกที่จะต้องไปติดตามเรื่องของทางภาครัฐ
เขามีมตินะครับในการปรับเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำ
รอบสองปีออกมาแล้วถือว่าเป็นข่าวดี
แต่ว่าแต่ละจุดแต่ละจังหวัดเขาปรับไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ อะไปดูกันหน่อยนะเขาบอกว่าล่าสุดเนี่ย
มีมตินะฮะอนุมัติขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำแล้วนะ
โดยจะมีผลบังคับตั้งแต่หนึ่งตุลาคมนี้เป็นต้นไป
อย่ารอช้าไปดูเลยดีกว่าว่าแต่ละที่แต่ละจังหวัดเป็นอย่างไรกันบ้าง
เขาปรับขึ้นค่าแรงขึ้นเนี่ยยี่สิบสองบาทนะ
ส่วนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะปรับขึ้นค่าแรงอีกสิบแปดบาท
ส่วนที่ฉะเชิงเซาปรับขึ้นให้สิบห้าบาท
แวกชนบุรีระยองอะไรพวกนี้

แต่ก็อยู่เหมือนกับว่าในโซนในลักษณะคล้ายกันนะครับ
คือมีเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว

สิ่งที่บอกว่าชูโรงในจังหวัดของเขา
เขาก็เพิ่มค่าแรงให้ สิบแปดถึงสิบเก้า บาทนะครับ
ซึ่งระยองภูเก็ตแล้วก็ชนบุรีเนี่ย
เป็นจังหวัดที่เพิ่มสูงสุดเลยนะ

ถ้ารวมแล้วว่าเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยนะฮะ
ส่วนทางฝั่งของปลาจีน

นครราชศรีมาเนี่ยเขาปรับขึ้นประมาณสัก สิบห้าถึงสิบแปด บาทนะครับ
เลี้ยงมาหน่อยที่มุกดาหารสกลนครจันทบุรีกาลสิน
สมุทรสงครามและนครนายกเนี่ยปรับขึ้นค่าแรง สิบห้า
บาทฮะเอางี้มันมีมากมายหลายจังหวัดคุณผู้ชมถ่ายรูปเก็บเอาไว้
ผมพูดไปปากเปียกปากแฉะลิ้นรัวแล้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
เพชรบูรณ์ก็มีกาญจนบุรีบึงกาลชัยนาศที่กล่าวมาเขาขึ้นให้สิบห้าบาทด้วยนะ
ส่วนที่นครศรีธรรมราชอำนาจเจริญแม่ห้องศรเชียงรายเนี่ยก็ปรับขึ้นค่าแรงสิบเจ็ดบาทอันนี้ก็เยอะอยู่เหมือนกัน
ส่วนทางภาคใต้นะฮะอย่างยาลาปัตตานีนราธิวาสรวมไปถึงอย่างภาคเหนือของน่านเนี่ยนะฮะ
ก็ปรับขึ้นแปดบาทเพราะว่าในแต่ละที่เอาจริงก็ไม่ได้แบ่งภาคซะทีเดียว
แต่จะแบ่งในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจ ภายในของแต่ละจังหวัดว่าจะควรปรับขึ้นเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้แบ่งเรื่องของภาคแต่ละภาคเนี่ยถึงแม้จะอยู่ภาคเดียวกัน

แล้วแต่สภาพเศรษฐกิจด้วยการท่องเที่ยวต่างด้วย
คือรวมแล้วปรับเพิ่มขึ้นสามร้อยยี่สิบแปดบาทไปจนถึงสามร้อยห้าสิบสี่บาทนะ
บางคนน้อยใจไงฉันอยู่จังหวัดนี้เธออยู่จังหวัดนี้
ใกล้กันภาคเดียวกันทำไมของเธอได้ปรับเยอะกว่า

แล้วแบบนี้ค่าตัวพวกเราเพิ่มไหมฮะ

พูดตรงไม่ได้เหรอ ใช่

ไม่เรื่องของค่าตัวไม่อยากมาพูด
เราทำงานด้วยใจเรารักที่นี่
เอางี้ไหนก็พูดถึงเรื่องของค่าแรงค่าใช้จ่ายแล้วพูดถึงค่าไฟหน่อย
เป็นข่าวดีเหมือนกันนะเพราะว่าจะมีมาตรการของภาครัฐที่เขาจะช่วยเราด้วยเหมือนกัน
ช่วยถึงสี่เดือนด้วยกันค่ะรายละเอียดเป็นยังไงอะฟังกันให้ดีแล้วกันนะคะ
ทางคณะรัฐมนตรีก็เคาะมาตรการช่วยค่าไฟในกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าในบ้านพักอาศัย
คือใช้ในช่วงระหว่าง สามร้อยเอ็ดถึงห้าร้อย หน่วยต่อเดือน
จะช่วยแบบนี้เป็นเวลาสี่เดือนก็คือนับตั้งแต่กันยายนถึงธันวาคมปีนี้นะคะ
ส่วนรายละเอียดมีดังต่อไปนี้กลุ่มแรกกลุ่มเปราะบางก็คือกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนเนี่ย
จะให้ส่วนลดค่าไฟจำนวน เก้าสิบสองจุดศูนย์สี่ สตางค์ต่อหน่วยนะ
ค่าไฟที่จะต้องจ่ายก็คือ สามบาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วย
ส่วนกลุ่มชนชั้นกลางก็คือกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยใช้ไฟเยอะขึ้นมาหน่อยก็คืออยู่ระหว่าง สามร้อยเอ็ดถึงห้าร้อย หน่วยต่อเดือน
จะเริ่มให้ส่วนลดแบบขั้นบันไดล่ะ
นี่ไงแต่ละขั้นแต่ละขั้นมันก็ไม่เท่ากันนะ
ถ่ายรูปไว้ก็ได้นะเป็นข้อมูลความรู้เนาะ
ก็คือจะมีอัตราที่จะจ่ายร้อยละสิบห้าถึงร้อยละเจ็ด
อธิบายชี้แจงไปแบบนี้ละกันคุณผู้ชมไม่ขอลงรายละเอียดเนาะ
เพราะว่าจริงแล้วตอนใบเสร็จออกมาเราก็จะเห็นเองว่ามันปรับเพิ่มขึ้นมากน้อยอย่างไร
แต่ถ้าใช้เยอะมากเกินห้าร้อยหน่วยตามที่เห็นด้านล่างสุดนะ

เออถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็คือยังไงก็ต้องใช้ประหยัดเหมือนเดิม
ก็จะได้ช่วยประหยัดไฟฟ้าของประเทศเรารวมไปถึงประหยัดค่าใช้จ่ายของเราด้วย
นะคะก็ร่วมด้วยช่วยกันนะข่าวดีที่มาฝากกัน
ใช่ข่าวดีอย่างต่อเนื่องเลยครับคุณผู้ชมครับ
น้ำมันดีเซลครับตึงราคาลดภาษีต่ออีกสองเดือน

นี่เป็นไงเพราะบอกว่าคอรมอนะยังขยายเวลาลดภาษีน้ำมันดีเซลห้าบาทต่อลิตร

เท่ากับว่าคนที่ใช้น้ำมันดีเซลเนี่ยยังคงจ่ายลิตรละ สามสิบสี่จุดเก้าสี่ บาท
ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน
แต่ต้องแสดงความเห็นใจกับผู้ใช้น้ำมันกลุ่มแก๊สโซฮอล์ด้วย

ตัง เอ้า มีผลมาแล้วใช่ไหมช่วงตี ห้าที่ ผ่านมา ใช่ ฮะ

นั่นหมายความว่าเบนซิน

ขึ้นอีกแล้ว ครับโอ้โห
ลงแล้วแต่อารมณ์เหมือนผู้หญิงเลยเนาะ

จริงไหมล่ะ

ผู้หญิงก็จะมีอารมณ์แปรปรวน
เหมือนน้ำมันนี่แหละก็ตามนะ

ต้องมีเอาไว้ข้างกาย เฮ้ยดีมาก ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้ ตายแน่นอน จ้
เอามาเรื่องนี้กันหน่อยเขาบอกว่า
เป็นข่าวคราวกันมาเพราะว่าหลายวันเนี่ยนะฮะฝนที่มันตกน้ำมันท่วม
หลายคนก็เป็นห่วงรถของตัวเองกลัวจะโดนน้ำท่วมถูกไหม
เขาก็หาที่จอดรถตรงนู้นตรงนี้เพื่อที่จะปลอดภัยสำหรับรถ
แต่อย่างนี้มันมีข่าวปลอมออกมาว่าบางจุดสามารถอนุญาตให้ไปจอดได้

ที่ต้องมาเล่าให้ฟังเพราะไม่อยากให้พลาดเดี๋ยวไปจอดผิดที่ผิดทาง

ถูกครับมันมีข่าวแชร์มาว่ากรมทางหลวงเนี่ยเตรียมพื้นที่จอดรถชั่วคราว
บนทางด่วนโทเวเนื่องจากรังสิตน้ำท่วมหนัก
เรื่องนี้ครับทางกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมฮะเขาตรวจสอบด้วยนะข่าวนี้
แล้วชี้แจงว่าปลอมนะจ๊ะข่าวปลอมนะอย่าไปเชื่อนะ
ชาวรังสิตชาวประเทศรังสิต
ใกล้บ้านเราใกล้ประเทศวิภาวดี
เออนั่นแหละระวังนะจ๊ะแล้วก็อย่าเข้าใจผิดกันด้วยเนาะ
เนี่ยฮะบางคนเข้าใจผิดเดี๋ยวเอารถไปจอดมันผิดกฎมงกฎหมาย
เดี๋ยวเสียค่าปงค่าปรับแล้วที่สำคัญไปจอดไว้ตรงนั้น
เผลอถูกโจรกรรมโจรกรรมขึ้นมายุ่งเข้าไปอีก
เอางี้ละกันถ้าอยากได้ข่าวจริงจากเขาเนี่ยก็ไปติดต่อ
สอบถามทางกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมถึงข้อมูลจริงกันได้นะครับ
ผมขึ้นเว็บไซต์ให้รวมไปถึงหมายเลขโทรศัพท์

ค่ะมาดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่า
จุดจบสายถ้ำมองจะต้องเจอแบบนี้ค่ะ
เพราะว่านุ่มคนนี้ไปแอบส่องแอบดูสาวเข้าห้องน้ำ
สุดท้ายสาวคนนี้ต่อยให้เต็มเพราะเธอนั้นเป็นอดีตนักกีฬาด้วยค่ะ

ดังนั้นเราย้อนไปดูตอนต้นหน่อยค่ะ
นี่คือกล้องวงจรปิดของสวนอาหารแห่งหนึ่ง

ถนนสิริโสธรอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ผู้ก่อเหตุเดินออกมาจากห้องน้ำ
แล้วก็ไปขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่สิบเอ็ดกันยาเวลาทุ่มหนึ่งนะคะ

คราวนี้มาดูผู้หญิงผู้เสียหาย

เดินมาแบบไม่กลัวไม่หงอเลยค่ะ
มาด้วยความแค้นใจแล้วก็เดินตรงไปหาผู้ชายผู้ก่อเหตุ
จากนั้นไม่เท่าไหร่หรอกค่ะต่อยกันยับเลยค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้กลัวเลยค่ะเพราะว่าเขาเป็นอดีตนักกีฬาเทควันโด
อ๋อเหรอ เดี๋ยวคุณสังเกตนะการต่อสู้เตะต่อยเธอนี่เรียกได้ว่า
ไม่ธรรมดา เอาดูดูดูดู เอาถ้าเป็นเชียร์มวยก็ตีตีตี ไม่เป็นสองรองใคร ถูกค่ะ
มีการยื้อแย่งโทรศัพท์กันด้วยแล้วสุดท้ายเนี่ยเธอพลาดท่า
ดีดตัวขึ้นมา เห็นไหม นักกีฬานะเขาทำได้แบบนี้
ถ้าเป็นคนทั่วไปล้มไปแล้วค่ะ ดุเดือดมากจริงค่ะ โอ้โห
แต่คุณคะมันไม่จบแค่นั้นเธอเองก็ล้มลุกคุกคลานนะผู้หญิงก็คือผู้หญิงอะ
ช่วงจังหวะนี้เธอวิ่งไปที่ร้านอาหารญี่ปุ่นที่เธอทำงานอยู่ค่ะแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อน

นี่ลุ้นมากเลยว่าเธอจะรอดถูกการจู่โจมหรือเปล่า
แต่สังเกตอีกมุมหนึ่งค่ะ

มามาช่วยฉันหน่อยนี่ฉันถูกหนุ่มแอบถ่าย

แล้วเพื่อนก็รีบมาช่วยกันนะคะ
เนี่ยชอบหนุ่มคนนี้มากเลยไปจูงมอเตอร์ไซค์ออกไปก่อนเลย

ใช่เอาภาษณะหนีออกไปก่อนแล้วก็จากนั้นก็พูดคุยเจรจา
แต่หนุ่มคนนี้นะคะเขาก็แบบ
มีท่าทีแบบอ่อนลงนิดนึง
มีการยกมือไหว้ขอโทษขอโพยด้วยนะคะ

ผู้ชายคนนี้อายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นนะ

เขายอมรับว่าดื่มเหล้า

เลยไปแอบถ่ายไปแอบส่องผู้หญิงที่อยู่ในห้องน้ำ
เขาก็ไม่ได้เจาะจงหรอกนะว่าจะดูใคร
นะเนี่ยแต่ก่อเหตุครั้งแรกเลยรู้สึกผิด
ก็ยกมือขอโทษนั่งคุกเข่าขอโทษแบบนี้
ส่วนที่เขาบอกว่าผลักผู้หญิงจนล้ม
เขาเองก็ไม่ได้มีเจตนาจะทำร้าย
ก็เลยอยากจะขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังจากนี้นะคะหลังจากนี้เนี่ย
ทางตำรวจสภเมืองฉะเชิงเซา
ก็จะเตรียมเรียกผู้เกาะเหตุคือเด็กชายอายุสิบเจ็ดปี
รวมถึงผู้ปกครองมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ที่โรงพักเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายเนอะ
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เขาก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
แจ้งเอาไว้แล้วว่าเขาก็ได้รับความเสียหายและได้รับความเดือดร้อน
งานนี้ก็ทำให้เราได้เห็นถึงประโยชน์หลายอย่าง

อย่างที่สองก็คืออันตรายไม่รู้จะมาเมื่อไหร่
อย่างที่สามดื่มแอลกอฮอล์แล้วคุมสติไม่ได้

ดูข่าวแล้วก็ลองทบทวนดูนะคะ

หนุ่มคนนี้เข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อ

ไปบังคับให้พนักงานอมนกเขาครับ
โอ้โหดูสภาพ โอ้โห สภาพเป็นไงฮะ

เลือดท่วมเลยแล้วดูหน้าดิ

โอ้โหแล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะ

คนร้ายครับเข้ามาในร้านเดินไปหยิบมีดเล็ก
มีดเนี้ยมันอยู่ตรงที่ตัดซองกาแฟที่เวลาลูกลูกค้าเขาจะกินกาแฟเนาะ

เสร็จแล้วเนี่ยพนักงานเจ้าคนนี้นะ
เขาบอกว่าเดินมาแล้วบอกว่า
น้องมาเอ่ออมนกเขาหน่อย

นกเขาบินข้าม นกเขาไม่ใช่นกเรา
ใช่ของเราแต่แลดูเหรอคะ

แต่เรื่องของเรื่องพูดจาไม่ดีแล้วแหละ
ใช่ คือลักษณะคุกคามทางเพศแล้ว ใช่
เมาเอมาเลย แบบเนี้ย ผู้หญิงเขาว่าไงอะ

หนูทำหนูทำไม่ได้หรอกค่ะนะแล้วคนร้ายไม่พอนะฮะใช้มีดจิ้มไปที่หน้าอก

พนักงานเห็นแบบนี้หาจังหวะครับวิ่งหนีออกมาไปขอความ ช่วยเหลือกับชาวบ้านอืม

คนร้ายไม่พอใจก็วิ่งออกมาตกใจไปที่บ้านตรงกันข้าม
ตรงข้างๆเซเว่นอ่าร้านสะดวกซื้อนะ อ่า เนี่ยมันอยู่ติดกัน ห่างไม่ไกลสิบห้าเมตร อันนี้นี่บ้านหลังนี้ ใช่ไหม อ๋ออยู่ ข้างๆกัน
ซึ่งในบ้านเนี่ยมีคุณป้าคุณยายวัยเจ็ดสิบสี่ปี นอนอยู่บนแคร่ครับ
คนร้ายทำไงเห็นแบบนี้พยายามเข้าไปล่วงละเมิดทางเพศ

เฮ้ย เข้าไปแบบนี้ทำไงคุณคุณยายฮึดสู้สิฮะ

เนี่ยฮะเลยถูกคนร้ายเนี่ยใช้มีดตีหัวแตกเลยฮะ
คือคุณยายเนี่ยเขาก็ร้องขอความช่วยเหลือ สุดท้ายคนแถวนั้นมาช่วยจับชายคนนี้เอาไว้ ใช่

ไม่ได้จับอย่างเดียวไงก็มีลุมประชาธรรมแจกหมัดแจกเท้าเข้าไป
ก็เลยนั่งน่วมอยู่อย่างเงี้ยแล้วเนี่ยที่เห็นเป็นเลือดเลือดอยู่เนี่ย
เลือดคนร้ายทั้งนั้นโอ้โห เนี่ยครับ แล้วเผลอมี เลือดคุณยายด้วย โอ้ ย ค่ะ
เพราะคุณยายโดนตีหัวแตกถูกไหมครับ ใช่ครับแล้วก็จับมัดไว้แบบนี้เพราะ
กลัวกลัวว่าคนร้ายจะหนีนะส่วนคนร้าย หัวแตกเลยอะน่าสงสารนะ ดูสิครับ
เนี่ยฮะ ส่วนคนร้ายคนก่อเหตุเป็นใครเขาบอก เป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์นะฮะ ใคร
อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนี่แหละอยู่ใกล้นี่แหละฮะก่อนเกิดเหตุเขาบอกว่า
กินทั้งเบียร์ ตีกันมั่วไปหมด แล้วเป็นไงอะทีเนี้ย
สูตรนี้ไม่รู้ยังไงเมาเขาบอกว่าเกิดอารมณ์ อืม
และพยายามจะไปล่วงละเมิดทางเพศหญิงสาวคนดังกล่าวนะครับ ครับ
ตรวจสอบเขาก็บอกว่าเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วที่ผ่านมา
เคยถูกตำรวจจับกลุ่มในข้อหาเสพยาเสพติด
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็แจ้งข้อหากระทำอนาจาร
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บครับ
แล้วก็บุกรุกเคหสถานในยามวิการก่อนส่งตัวไปดำเนินคดี
เนี่ยครับแม่ เนี่ยไงแอลกอฮอล์เป็นเหตุนะ
แล้วสุดท้ายไปทำอย่างนี้มันเป็นอันตรายจริงนะครับ
ยังไงซะก็ต้องขอขอบคุณชาวบ้านแถวนั้น
ที่ช่วยเหลือผู้ที่เคาะร้ายเอาไว้ได้ด้วย
บางครั้งบางเหตุการณ์คนที่เขาเห็นคนอื่นเดือดร้อนบางทีไม่กล้าช่วย

มาเรื่องนี้กันหน่อยนะครับตัวสามีทะเลาะกับภรรยา
ทำยังไงดีจะหาทางง้อเมียก็บอกเมียว่าเดี๋ยวจะซื้อของไว้ให้
ก็ไม่ได้ว่าอะไรถ้าไปซื้อแต่นี่เล่นไม่ซื้อแต่ว่าไปขโมยเขาอะครับ
อ้าวคุณผู้ชม ดูเหตุ เนี่ยฮะ พอได้ของคว้าไปแล้ววิ่งหนีเลย ไป ซะแล้ว ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับทางเจ้าของนะครับเขาก็บอกนะครับว่านี่นี่สุดท้ายเนี่ย
มาทำทีว่าจะซื้อทองใช่ไหมล่ะสุดท้ายก็วิ่งหนีไปตามภาพที่เห็น
ให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปนี่คือผู้ก่อเหตุนะครับ
มาที่บริเวณตรงนี้ร้านทองในตลาดท่าลานตำบลบ้านครัวอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
เหตุมันเกิดช่วงเช้าด้วยครับทั้งสองท่านครับประมาณสักสิบโมงครึ่ง
คือเจ้าของร้านเขาบอกว่าชายคนนี้ทำทีจะมาขอซื้อแหวนแหวนทองนั่นแหละ
ได้แหวนวงนั้นราคาสัก แปดพันหนึ่งร้อย บาทพอหนุ่มคนนั้นบอกว่า พี่พี่รอแป๊บนะเดี๋ยวผมไปกดตังค์ก่อน
เดินออกไปทำทีว่าจะไปกดเงิน

อาศัยจังหวะที่เจ้าของเขาเผลอ
โอ้โหเห็นแล้วนี่ใส่กล่องแล้วใช่ไหม

ด้วยความที่ว่าโอ้โหเจ้าของร้านเขาก็เป็นผู้สูงอายุ
ไม่ทันหรอกครับใช่ไหมฮะ
แป๊บเดียวไปเลยอ้าว
แต่ยังไงล่ะได้ของไปได้แหวนไป

นี่มีโทรศัพท์มาหาตำรวจเองเลยบอก
ขอมอบตัวจ้า

ภรรยาเกลี้ยกล่อมผัวบอกไปขโมยของมาใช่ไหม

เออ เนี่ยฮะ

ถูกครับนายบัณฑิตคงวิชัยอายุยี่สิบห้าคนก่อเหตุคนนี้
สารภาพเลยเขาบอกว่าเขานำแหวนนะฮะที่ขโมยมาเนี่ยไป
ไปขายแล้วจ้าได้เงินมาหกพันบาทจ้า
ตอนแรกก็เอาไปถ่ายถอนโทรศัพท์ก่อนที่จำนำเอาไว้
ที่เอาไปที่ขโมยไปทำไปเพราะประชดเมีย

เมียบอกแบบนี้ครับว่าเมื่อไม่กี่วันก่อน
เธอกับนายบัณฑิตเนี่ย ทะเลาะกัน ถึงขั้นบอกเลิกกันเลยนะ
แต่ฝ่ายชายเนี่ยพยายามง้อโทรศัพท์มาบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเธอเดี๋ยวฉันเนี่ยนะจะเอาแหวนทอง
เอาสิ่งของมาง้องอนเธอเธออย่าเพิ่งปฏิเสธฉันเลยนะ
แต่ตัวผู้หญิงคนนี้เขาก็บอกว่าไม่รู้เรื่องนะปฏิเสธไปแล้ว
แล้วบอกว่าไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมายุ่ง
สุดท้ายตัวเธอบอกตัวเธอไม่รู้อยู่ผัวไปวิ่ง
ราวก่อเหตุขโมยแหวนทองมาแบบนี้ครับ
พอรู้เรื่องเธอเนี่ยนะฮะก็เกลี้ยกล่อมให้
ตัวผัวเนี่ยมามอบตัวซะเถอะพี่ นะ ทำผิดก็ต้องยอมรับผิด
แล้วเอาแหวนมาให้หนูอย่างนี้หนูไม่ขอรับไว้หรอกค่ะ
เดี๋ยวจะได้รับของโจรโดนคดีไปด้วยซะอย่างนั้น
สุดท้ายนะครับเบื้องต้นนะฮะตำรวจสภบ้านหมอก็แจ้งความ
เรื่องของคดีลักทรัพย์เอาไว้ก่อน
ส่วนคู่นี้สุดท้ายจะกลับมาคือดีกันไหมผมว่าก็อย่าเลย
ถ้าเป็นไปได้ถ้าแหมทำขนาดนี้แล้วก็แต่ถ้าตั้งใจกลับตัวเป็นคนดีได้แล้วก็อะ
ก็ว่ากันไป ก็ในเรื่องอนาคตก็ว่ากันไป ให้
ค่ะเรื่องของผัวเมียเรื่องของคู่รักกันแบบนี้ก็ต้องอาศัยความเข้าใจ
ต้องคุยกันด้วยนะคะแล้วก็ต้องมีกิจกรรมเชื่อมความสัมพันธ์กันด้วย
กิจกรรมแบบไหนครับ แบบไหนแบบนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่าแต่ว่ากิจกรรมแบบนี้

มันไม่แฟร์สำหรับผู้หญิงเลยอะ
คุณชิสาแบบนี้มันกิจกรรมอะไรกันครับเนี่ย
กิจกรรมเชื่อมความสัมพันธ์ในครอบครัว

เราไม่รู้นะว่าข้างในนี้เกิดอะไรขึ้น
เราอยู่ด้านนอกเราได้ยินแต่เสียง
เออ ตุ๊บ เฮ้ย ตุ๊บ เฮ้ย ตุ๊บ เออ

เราจึงต้องรีบเข้ามาดูในบ้านเขาว่าเกิดอะไรขึ้น

ผูกขวดน้ำไว้กับพัดลมแขวนบนเพดาน
แล้วก็เปิดเบอร์อ่อนเบอร์หนึ่งพอ

หลังจากนั้นเราก็ลุ้นว่าขวดน้ำอะ
มันจะไปเหวี่ยงโดนทางไหน

มันเหวี่ยงโดนผู้หญิงมากกว่าผู้ชายอีกอะคุณ
จนแอบแบบคิดผู้ชายโกงหรือเปล่า

ไม่รู้โกงหรือแกล้งแต่คำถามคือ

ก็บอกแล้วไงว่าอยู่กันสองคนมันเหงาหากิจกรรม
ตาเท่านั้นแหละความคิดมันเริ่มมาแล้ว สักพักเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เข้าหน้าโอ้โหจากที่รักกันเผลอเลิกกันเลย
นะครับพรุ่งนี้ โอ้ยไม่ถึงขั้นนั้น

ได้ครับแต่ผมปิดตาเสร็จเนี่ยปิดไฟต่อเลย

เป็นสายเสี่ยงโชค

คุณผู้ชมครับความรักบอกว่าล้อมไว้หมดแล้วเหรอ

โดนความรักล้อมแบบนี้เนี่ยมันกดดันนะครับ
โอ้โห พ่อหนุ่มเป็นไง

มีทั้งหมา มีทั้งนก เออ ครับ จ้า
เรียกร้องขออาหารแบบนี้

ไม่เหมือนคุณชนะหรอกมีผู้หญิงลุมล้อม

ไม่ใช่เหรอ จริงพูดอย่างนั้น

เดี๋ยวเดี๋ยวฉันห้ามทับเอง
มือมันจะอย่างนี้แหละเวลามันห้ามคนหรือพยายามขอ

ค่ะมันก็จะแบบมีเอามือมากายมาเขียนนิดนึง

ไอ้น้อง ใจเย็นคิดให้ดีก่อน ทางนี้ก็หิวนะ ใช่ไหม อารมณ์ประมาณนั้นป่ะ อารมณ์อย่างนั้น
ใช่แต่แปลกนะหมากับนกเนี่ยอยู่ด้วยกันได้ไง

เฮ้ยหมาที่ไหนกินนก มันเป็นสัตว์นักล่าไงกับผู้ถูก สุนัขมันไม่กินนกมันไม่กินแล้ว เฮ้ยมันไม่
มันก็เป็นสัตว์นักล่าไงหมามันก็บางทีเห็นนกบินไปบินมามันก็จะมีการล่าได้เหมือนกัน หมาล่านก ใช่ไหม นี่ไงคุณดูสารคดีเยอะ ใช่คุณยังกินหนูได้เลย ใช่
ภาษาอะไรกันกับหมากับนก เรื่องของกิน ติดตามกันเลยสะบัดรอบกรุงวันนี้มีของกินมาฝาก ใช่แล้วค่ะคุณชนะค่ะเป็นเมนูอะไรทะเลดอง ว่าแต่ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงอร่อยแค่ เฮ้ย

พร้อมกันในช่วงสบัดรอบกรุง

น่ากินน่าทานแล้วแต่ละอย่างยี่สิบบาทตามป้ายเลยฮะ ค่ะ
บอกเลยว่าวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นฮยาม

ให้หยามให้หยาม เด็กหยามเด็กหยาม ให้หยาม อ๋อ

เอออันนี้พอคุ้นหน่อย

ร้านนี้นะครับบอกเลยว่ากำลังฮอตฮิตมาก
กับร้านอาหารทะเลดองครับ

ปูดองกุ้งดองแซลมอนดอง

แล้วราคาถูกมาก

เออวัยรุ่นจับจับ

โบราณมากอายุคุณอะ
ผมรุ่นผมว่าโอ้โหถ้าใช้คำว่าจ๊าบนี่คือเท่มากนะ
เจ็บจับแถวเซ็นเตอร์พอยต์
โอ้โหแถวนี้แล้วไปถ่ายต้องถ่ายอะไรถ่ายสติ๊กเกอร์
แอคต้องถามคุณจูด้งทันไหมทันกับเขาไหม

คือ กับพวกเราสิบปี ไม่ผ่าน ยุคนี้มาแน่นอน เออเอาคุณผู้ชมขอบคุณ TikTok นี้ด้วยนะครับ
ที่ใช้ชื่อว่าฟุตบอลสไตลีนะครับ
ค่ะมีโอกาสไปกิน ครับคุณผู้ชม
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อนักร้องกับแดนเซอร์
มาเจอกันที่กลางตลาดถ้าอยากรู้เดี๋ยวตามดูในช่วง

เออ

คนไหนนักร้องคนไหนแดนเซอร์ ผมดูไม่ออกแยกไม่ออกจริง นั่นสิ

ร้องได้สักพักสรุปไปเต้นด้วยกันซะแล้ว
เออนี่ฮะก็เป็นภาพน่ารักนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดนินจาจังหวัดชนบุรีนี่เองนี่ฮะ
โอ้โหเจอผ่านแบบนี้เป็นผมผมก็เต้น
ลีลาแบบนี้โอ้โห ติ๊บด้วยเออเผลอได้ได้รายได้พิเศษนะ ได้ติ๊บด้วย

แน่ใจนะเหมือนว่ามาเปิดรับบริจาคหรือว่าเป็นการแสดงเปิดหมวกนะ
น่าจะเป็นเต้นปวดหมวกร้องเปิดหมวกแหละ

เปิดหมวก เปิดหมวก อะไรนะ

ลอยเลย ผมนี่นั่งลอยเลย
ไปแล้วไปแล้วกลับมาก่อนคุณแม่ มีอีกหนึ่ง

เขาบอกว่าเลื่อยไม้เลื่อยยังไงให้ไม่ธรรมดาไปดูครับ
อ้าว จนได้ โอ้
นักเน้นดีนักเลื่อยเลื่อยไม้ เลื่อยไม้ อะไรนะอะไรนะ

กลับบ้านไปแตก หัวแตก เคล็ดเลยงาน อ๋อ แต่อย่าไปเลื่อยที่อื่นนะเดี๋ยวจะแย่นะ
เคยเลื่อยแบบนี้ไหม หลายสถานที่เลยเหรอ โอ้โหหลายสถานที่มาก

ได้เวลาคุยแล้ว น่าจะยาวอยู่นะเรื่องนี้นะ หลายสถานที่มากติดตามได้
ทวิตเตอร์จูด้งยอกยอกไม่มีไม่มี นะ

สนุกมีให้ได้ติดตามอย่าไปซีเรียสคุณผู้ชมครับ
อยากให้สนุกสนานกันในเบรกนี้
เดี๋ยวเราจะได้ดูเรื่องนี้กันบ้างดูแล้วเนี่ยน่ากลัว
มันดึงออกมาจากหูมันเป็นเรื่องจริงเหรอ
นี่งูอยู่ในหูเป็นไปได้หรือครับ
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยกับเราหน่อยว่าคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้
งูมันเข้าไปอยู่ในหู เป็นไปได้เหรอ
นั่นน่ะสิแล้วมันยังดิ้นตัวเป็นอยู่เลย

ถูกเราพยายามที่จะเอาคัตเติ้ลบัตรมา

แต่ปกติเวลาแมลงมดเข้าหูเราก็ปวดอยู่แล้วถูกไหมแต่นี่คืองูตัวเป็นๆตัวใหญ่ๆเห็นหัวโผล่มาแบบนี้เลยค่ะแล้วดูมันอ้าปากแบบนี้สวัสดีค่ะ ครับ มันคงไม่ได้สวัสดีหรอกมันจะ
มันจะโฉกอะดิ นั่นน่ะสิสงสัยเลยค่ะว่ามันเข้าไปอยู่ในรูหูของหญิงสาวคนนี้ได้ยังไงอะ บอกคุณผู้ชมนะว่าเหตุการณ์เนี้ยอยู่ที่อินเดียค่ะก็ลุ้นนะคะว่าเนี่ยเขาพยายามคีบออกมาดึงออกมาเนี่ย โอ้
แต่ก็ไม่มีรายงานว่าสามารถคีบงูออกมาได้หรือไม่

เออไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าอะค่ะ

เออแต่มันเข้าไปได้ยังไงก็ยังไม่รู้อีกเหมือนกัน

งงอะสิเพราะว่าสังเกตมันจะมีช่วงหนึ่งอะค่ะ
ที่เห็นหัวโผล่มาและเห็นหางมันโผล่มาด้วย

ช่วงตัวมันไปอยู่ในในหูเหรอคะ เนี่ยบางคนเขาคอมเมนต์บอก next part please ขอดูถอดคลิปถัดไปหน่อยได้ไหม มี ไหมช่วงถัดไป เออ โอ้เออเออ เออ
เป็นยังไงบ้างเออ คุณต้องไปรอดูใช่ค่ะไปหาดูต่อแล้วกันนะคะ สงสัยต้องรอดูภาคต่อไป

แต่ว่าในโลกโซเชียลตอนนี้แชร์กันว่อนเลย
แต่อย่างนี้มีหลายคนตั้งข้อสังเกต

ว่าไอ้คลิปนี้มันจริงหรือเปล่า
มันถูกตัดต่อมาหรือเปล่า
ก็นั่นน่ะสิบางคนเขาก็ไม่เชื่อถูกไหม

คุณก็พิจารณาดูดิฉันถึงถามคุณผู้ชมค่ะ
ว่าคุณผู้ชมคิดยังไงไลน์มาคุยกับเราหน่อยได้ไหม

ข่าวแปลกหวาดเสียวแบบนี้ชอบหรือเปล่า
อย

หรือสายความเชื่อสายมูคุณคิดว่าไงคะ?

งูเนี่ยคุณชนะนอกจากมันอยู่ในรูหูเนี่ย

ดูที่อยู่ของมันแต่ส่วนใหญ่ที่พบเจอที่เห็น

มีเหรอ นี่ขนาดเอาออกบ้างแล้วนะเนี่ย มี

โผล่มาทำไมก็ไม่รู้เนี่ย

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะให้ดู
เรื่องมหัศจรรย์แล้วก็ดูแล้วเนี่ย
มันสวยงามอยากจะเชิญชวนไปเที่ยวด้วย
อ่าสไลเดอร์ธรรมชาติแบบนี้

ว่าแต่มันอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาเบรกนี้พาไปเที่ยวสไลเดอร์ธรรมชาติหน่อยเห็นเขาบอกว่า
หนึ่งปีมีครั้งจะเป็นที่ไหนไปดูครับ

คุณชนะสไลเดอร์นี่ของภาคไหนฮะ
เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อ
ถ้าเป็นสไลเดอร์ที่อยู่ภาคเหนือ

แทมแทมแทม ไปอยู่ภาคใต้

ก็เป็นสไลด์แร่งแร่งรอยจริง
อ่าโอเคไม่ต้องอ่านข่าวแล้ว
ตกลงมันอยู่ไหน คุณผู้ชมที่เนี่ยมันคือวัดถ้ำโพธิสัตว์ครับ

ซึ่งอันนี้มันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ

หนึ่งปีมีครั้งนะฮะมันจะมีน้ำตกจากธรรมชาติเนี่ย
ไหลออกมาเพื่อให้เหล่านักท่องเที่ยวเนี่ย
เล่นน้ำแล้วก็ชมความงามพร้อมกับไปมูด้วย
โอ้โหน่าไปจริงใครมีเวลาเนี่ยไปได้นะ
บรรยากาศดีแบบนี้มีมาฝากกันนะคะ
แบบนี้แต่ว่าย้ำนิดนึงกติกา
เสียงดีบอกเลยอย่างนี้เลยง่ายครับคุณผู้ชมครับ
เพียงแค่คุณนะแอดไลน์ไทยรัฐทีวีครับ
แล้วตอบคำถามมาว่าคุณเนี่ยชอบข่าวแบบไหน
ในรายการคู่กัดสะบัดข่าวและเพราะอะไร
เออสามารถส่งมาได้หลากหลายเลย
ส่งมาได้เรื่อยเช้ายันเย็นส่งมาเลยฮะ
เดี๋ยวถ้าทีมงานเราชอบเนี่ยเดี๋ยวคุณอาจจะเป็นผู้ชนะ
แล้วก็ได้ของรางวัลก็ได้ประกาศผลวันไหน
พรุ่งนี้แล้ว พฤหัสที่สิบห้ากันยายน ใช่ฮะ
มีเวลาส่งมาคุยกันนะคะ โอ้มากมายแล้วตอนนี้เริ่มจะส่งกันมาแล้ว
ตอนนี้ทีมงานปวดหัวมากไม่รู้จะเลือกข้อความไหนดี
เพราะว่าถูกใจทุกข้อความนะคะแต่อย่าลืมนะว่าส่งข้อความมาแล้ว
แฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์ของท่านด้วยเพราะว่าเราจะได้ติดต่อกลับไปนะคะ
แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าเบอร์โทรท่านจะมาปรากฏอยู่หน้าจอแล้วมิจฉาชีพจะเอามาโทรหาหรือเปล่า
ไม่ต้องห่วงนะคะเราดูแลให้ค่ะครับ
วันนี้ขอบคุณทุกข้อความที่ส่งมาพูดคุยมาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันแล้วกันนะคะ
บอกเลยว่าสาวเนี่ยเตรียมกรีดแน่นอน
รายการต่อไปนะครับเปิดปากกับภาคภูมิครับ
วันนี้หมดเวลาของเราทั้งสามคนต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
บัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผม